ทีชีวิตรถกระบะคันนี้ขับรถฝ่าในพื้นที่ที่มีน้ำหลากมาแล้วเกิดเหตุการณ์แบบนี้ฮะ
เกิดขึ้นเมื่อเช้าเลยฮะสดๆร้อนๆครับฝนตกหนักในพื้นที่พรหมคีรีนครศรีธรรมราชครับ
นายสรรทรอายุ ยี่สิบห้า มีอาชีพรับเหมาติดฝ้าเพดาน เป็นชาวอำเภอร่อนพิบูลที่นครศรีธรรมราช
ขับกระบะจะพาเพื่อนคนงานไปทำงานรวมสามคนอยู่ในรถกระบะคันนั้นนะฮะคันใน
กลมสีแดงอะ แล้วขับผ่านบริเวณเขื่อนสะพานน้ำล้นคลองวังลุงครับรอย
สองหมู่บ้านฮะแล้วน้ำป่ามันหลากซัดมาครับ
จากน้ำตกสองรักหรือน้ำตกวังลุงอะรถกำลังขับมาเนี่ยผ่านทางแบบนี้
แบบนี้คุณผู้ชมชมพู่ครับ แล้วดูแรงของน้ำสิเห็น ค่ะ
ไหลเชี่ยวมาก รถเลยไหลไปนู่นฮะ
ไปติดอยู่ที่โขดหินตรงนู้นอะ โอ้โห
กระบะถูกน้ำป่าซัดตกคลองครับไปติดกลางก้อนหิน
ตรงกลางคลองตรงนั้นนะฮะสามคนพยายามตะกิกตะกายออกมาจากรถอย่างทุลักทุเลครับ
ชาวบ้านและเจ้าหน้าที่รีบไปช่วยเหลือสุดท้ายพาทั้งสามคนขึ้นฝั่งได้ปลอดภัย
ไม่มีใครบาดเจ็บส่วนกระบะยังติดคาอยู่ตรงนั้น
เดี๋ยวรอให้น้ำมันเบาน้ำมันลดก่อนแล้วค่อยไปกู้ซากรถขึ้นมา
ตั้งใจจะไปทำงานแล้วมาเกิดเหตุการณ์ไม่คาดคิด
ระมัดระวังด้วยนะครับในพื้นที่ภาคใต้ตอนนี้หลายจุดยังเจอฝนหนักอยู่นะฮะ